คุณผู้ชมคะเบรกนี้ค่ะมาดูคู่นี้ดีกว่าคู่รักอุ๊บส์

หลายคนรู้ถึงความสัมพันธ์ว่าโอ๊ยมีอะไรซัมติงกัน
ถ้าภาษาบ้านเราก็เป็นแฟนกันนั่นแหละ เออนั่นแหละ
ทำไมไม่บอกสักทีว่าเวียเนี่ยนะเป็นคนรู้ใจเป็นหวานใจตัวจริงนะคุณ
เออทำไมไม่เปิดเผยสถานะกับรุ่นพี่คนนี้สักทีละจ๊ะ
บอกแบบชัดเจนว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้น้อยนะคะหากคนเนี่ยจะมองในแง่ลบค่ะ

หน้าเบลที่เบลยิ้มตลอดแต่เบลเป็นคนที่เบลยิ้มตลอดอะ

ไม่หรอกค่ะต่างคนต่างความคิดอะค่ะ
แต่เบลก็ว่าเบลโอเคในแบบนี้
ไม่โกรธค่ะไม่โกรธหรอก

เพราะว่าเบลรู้สึกมีความสุขกับการที่จะมองโลกในแง่ดี
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้
ไม่ใช่ค่ะ โอ้ยเรื่องแบบนี้นะก็ต้องอยู่ที่เจ้าตัวเขาสบายใจเปิดแค่ไหน
ก็มีรูปคู่แล้วไงรูปเงาคู่กันที่ไปญี่ปุ่น
บางทีเป็นผู้หญิงก็พูดอะไรได้ไม่มากถ้าเบลล่าพูดเยอะ
จะโดนคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์อีกออกตัวแรงหรือเปล่า
อ ก็ต้องสงวนท่าที นะจ๊ะส่วนประเด็นที่คนมองว่าเจ้าตัวเนี่ยเริ่มรับงานอวดหุ่นมากขึ้นนะคะ อยู่ นิ่งๆก็โดนด่าเอาไงดีล่ะ
เบลล่าบอกว่างานที่รับเนี่ยไม่ถึงกับเซ็กซี่มากนะก็เป็นไปตามความเหมาะสมมากกว่าค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจเองด้วยพี่เวียเนี่ยไม่ได้มีส่วนสกรีนงานนะคะ
ซี่มากขึ้นเอาเป็นว่าดูตามงานมากกว่าค่ะตามอายุด้วย
ในเรื่องหุ่นก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะแต่ว่าถ้าเป็นในแนวถึงเซ็กซี่ไปเลยอะไรอย่างนี้

มีทั้งปรึกษาคุณแม่ด้วยปรึกษาผู้ใหญ่ด้วยถึงความเหมาะสมอย่างนี้
เห็นบอกว่าต้องรอรับอนุมัติจากพี่เวียด้วยเปล่าจริงป่ะคะเบล
จริงค่ะเรื่องงานเบลก็จะตัดสินใจเองทุกอย่าง
ยืนยันนะคะว่าเรื่องงานตัดสินใจเอง
เหตุที่พักหลังคนมองเซ็กซี่มากขึ้น
ก็เนื่องจากมีผลงานแล้วก็มีคลิปเต้นไงคุณ

ใครจะรู้เบลล่าแม่ลีลาไม่เบานะจ๊ะ
อย่าไปติดยึดติดกับบทละครที่เธอได้รับ
บทหวานและจะคิดว่าชีวิตจริงของดารา
จะต้องหวานหรือจะต้องเป็นไปตามบทละคร
แต่ละคนก็ต้องมีคาแรคเตอร์ที่เป็นตัวของตัวเองด้วย